ไปนั่งอยู่ใต้สะพานลอยเลยใช่ไหมพี่แจ๊ค

จริงพี่ไก่บอกว่าไม่ใช่ฉัน

ผัวพาเที่ยวชื่อเพจก็แปลกแล้วนะคะ

แต่ว่าข้อความทั้งหมดที่บอกว่าโดนมอมยา
นั่งทานข้าวอยู่อยู่รู้สึกตัวอีกทีอยู่ใต้สะพานลอย

แต่พี่ไก่เห็นข้อความก็เลยเอามาโพสต์
คือเอามาเตือนใจคนอื่นจะได้ระมัดระวังตัวกัน
ก็เลยออกมาโพสต์อีกทีนะคะเพื่อชี้แจง
จริงไม่ใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ

ใช่นะคะก็สรุปไม่ใช่พี่ไก่นะคะ
แต่ว่าก็คือเหตุการณ์ไปสืบค้นข้อมูลมีจริงนะ
ปลายปีที่แล้วก็ต้องระวังโดนมอมยากันด้วยนะคะ
เพราะว่าโอ้โหมันน่ากลัวมากจริงภัยสมัยนี้ค่ะ
คือเอาว่าไปไหนมาไหนให้มีสติอยู่กับตัวจะดีที่สุดนะคะ